คุณผู้ชมครับจากกรณีการวิสามันนายชัยภูมิป่าแสนะครับ
นักกิจกรรมชาวล่าหูซึ่งเป็นเยาวชน
ตอนนี้ตำรวจภูทรภาคห้าประกาศบอกว่า
ถ้าพยานที่พบเห็นเหตุการณ์วิสามันนะครับขอให้เข้ามาให้ปากคำ

ขอให้ส่งมาที่พนักงานสอบสวนส่งมาที่ตำรวจ
ไม่ต้องส่งไปให้สื่อนะเพราะว่ามันจะไม่เป็นประโยชน์ใด
แต่ว่าส่งมาให้ตำรวจจะเป็นพยานหลักฐานชั้นดีนะครับ
พลตำรวจตรีพานุเดชบุญเรืองรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคห้าเปิดเผยถึงความคืบหน้า
คดีวิสามันนายชัยภูมิป่าแสนักกิจกรรมชาวลาหู
ได้นำพยานที่อ้างว่าเห็นเหตุการณ์
ที่นายชัยภูมิถูกทหารทำร้ายร่างกาย
ก่อนที่จะถูกวิสามันที่กำลังออกเผยแพร่

บอกว่าขอให้นำพยานเข้ามาสู่การสอบสวนของคณะกรรมการ
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าแต่งตั้งขึ้นมานะครับ
ประกอบไปด้วยพนักงานอายการและตำรวจ
โดยทางคณะกรรมการสอบสวนพร้อมที่จะรับฟังพยาน
และนำเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองพยาน
โดยไม่ต้องหวั่นเกรงกลัวอำนาจหรืออิทธิพลใดทั้งสิ้นครับ

ประชุมกันเกือบสองชั่วโมงนะ
ไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจภูทรภาคห้า
ทางชุดสืบสวนสอบสวนในคดีนี้นะครับ
แล้วก็มีรายงานจากผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่า
พลตรีจิรเดชกมลเพชรผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง
ก็ได้เดินทางไปพบกับพลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าด้วยนะครับ
ว่าจะหาบรือในเรื่องของคดีนี้แหละ
นานเกือบ๑ชั่วโมงแล้วก็รีบเดินทางกลับ
โดยไม่ยอมให้สัมภาษณ์สื่อที่ไปรอทำข่าวเมื่อวาน
สื่อก็ไปเยอะในการประชุมทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็ก
แล้วก็มีการกินข้าวกันด้วยนะครับก็นานหลายชั่วโมงส่วนเมื่อวานผบตรเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องของคลิปต่างๆเนี่ยผบตร.ค่ะ
ก็ยังไม่ได้เห็นคลิปเหมือนกันนะครับเห็นคลิปในเหตุการณ์ยังไม่ได้เห็นแต่ว่าการที่จะใครก็ตามจะขอดูคลิปเนี่ยต้องทำตาม
ยื่นเรื่องขอจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
แล้วก็อยู่ในดุลพินิษฐ์ของทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับ